ได้เวลาแล้วที่จะไปตามหาผู้โชคดีว่าวันนี้จะเป็นใคร
ที่จะได้มอไซค์แง้นลาย limited edition ไป
ไปติดตามกันเลยที่สตูดิโอแจกโชค ได้มอเตอร์ไซค์ไปต่อยอดสร้างอาชีพร้อยคัน ได้ทองล้านไปพลิกชีวิตถึงสามคน เรา
เห็นพี่น้องชาวไทยยิ้มได้และมีแรงใจสู้ต่อไป
บาวแดงเลยแจกต่ออีกร้อยคัน แจกล้านทุกเดือน
รอบที่แล้วใครพลาดไป รอบนี้อย่าพลาด ส่งฝาเลย
มอไซค์ทุกวันแจกล้านทุกเดือน

อย่างน้องเนี่ยถ้าเป็นเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์
ลาย limited edition คันนี้

อืมหนูว่าหนูเอาไปให้แฟน

แล้วน้องนะจ๊ะถ้าได้มอไซคันนี้ไปจะเอาไปทำอะไรจ๊ะ

ชนะ ก็ดีแล้วน้องๆเขารู้จักทำมา

หัดทำมาหากินบ้างนะ มาทำมาหากิน เออไปจีบสาวก็ไปทั่วอย่างนั้น

น้องเขายังอยากได้มอเตอร์ไซค์ไปต่อยอดสร้างอาชีพเลย

เนี่ยมีประโยชน์ต่อสังคมหรือเปล่าขึ้นมา
ต้องให้ตามทุกวันทุกวี่

ไม่ตกอีกเหรอลิง แหม

อย่างที่บอกไปว่าคาราบาลแดงเนี่ยสิบบาท
แต่เขาเนี่ยแจกรถมอเตอร์ไซค์หนึ่งร้อยคัน
เพิ่มอีกหนึ่งร้อยคัน
และแจกทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาทจนถึงสิ้นปีเลย

บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง

บาวแดงสิบบาทแต่ว่าได้ลุ้นทั้งมอเตอร์ไซค์

เขียนบีบส่งเขียนบีบส่ง

ทำให้ถูกต้องแล้วก็ส่งมาตามที่อยู่ที่ปรากฏ

ถ้าทำถูกต้องแล้วก็ยังไงก็ตามมีสิทธิ์ลุ้น

และทองมูลค่าหนึ่งล้านบาทแน่นอน
ย้ำกันอย่างนี้เขียนบีบส่งย้ำกันทุกวันแต่บางคน
ยังไม่เข้าใจเพราะมันมีรายละเอียดเล็กน้อยอยู่ในนั้น ใช่เพราะอย่างนั้นแหละ
ก็ต้องไปดูสิว่ากติกาเป็นยังไง กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน นี่ง่าย เพียงส่งฝาคาราบาวแดง เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อ
สกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้นหรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเช่นกันพับใส่ฝาแล้วบีบ
ส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการหรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ
ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง แปด ธันวาคม สองพัน
ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว

นาที
ติกามันง่ายง่ายแต่อยากจะบอก

ให้ได้รู้เอาไว้นะจ๊ะว่าพี่เนี่ยนะ

จะบอกให้ อย่าไปสนใจ
พี่เขานะเขาก็พูดอะไรไปตาม

แต่จะบอกว่าตอนนี้

ผู้โชคดีที่จะได้มอเตอร์ไซค์เป็นใคร

อยากเจอผู้โชคดีแล้ว

อ๋อใส่คันนี้จะเป็นของใคร
ติดตามเลย
อยากเจอผู้โชคดีแล้วโกยเลย โกยเลยค่ะสูงเลยสูงเลยโกยอีกโกยอีก มอไซค์คันนี้จะเป็นของใครติดตามเลย
จะได้ผู้โชคดีมา จากได้ แล้ว ได้ แล้ว
และผู้โชคดีนั่นก็คือ

บาวแดงเขาจับจริงแจกจริงส่งจริง

ถึงจังหวัดคุณเลย

ก็อยากจะให้ส่งฝามาร่วมสนุกกันเยอะค่ะ
พวกเราเนี่ยรอมอบโชคให้กับทุกคน

ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นี้เลย

รายการตลอดข่าวอยากจะฝากบอกกันเอาไว้
อยากจะบอกสาวบาวแดงทั้งคู่

อยากจะส่งต่อความหลอน
เฮ้ยไปดูตลอดข่าวดีกว่าสาวๆ
กลัวมาก

น่ารักไปทิ้งอะดิ อะไร

อะไรขนาดนั้น เอ้าแต่มั่นใจได้ว่าเราจับจริงแจกจริงนะคะ
ส่งฝาคาราบาลแดงและฝาคันโซคูณสองมาร่วมกิจกรรมกันได้